แต่มีอยู่หนึ่งสิ่งนะที่ผม ดูแล้วเนี่ย
มีกำลังจิตกำลังใจขึ้นเยอะในโลกอินสเตอร์เน็ต
เป็นคำพูดนั้นคำพูดนี้

มันมีท่าเต้นที่แบบว่ากำลังฮิตฮอตมาก
เต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะครับ
สองสาวปฏิเสธได้ไหมว่าท่าเต้นท่านี้มันฮอตจริง

เหมือนใครเหมือนใคร
นี่ผมจะบอกว่าเต้นกันเยอะ
แล้วผมอยากจะให้ดูเนี่ยนะว่าเต้นกันเนี่ยไม่ได้ฮิตกันแค่ในกลุ่มเพื่อนนะ
เขาบอกว่าฮิตกันทั้งโรงเรียน
เต้นกันทั้งหมดเลยเหรอทั้งครูทั้งนักเรียน

ท่านี้นี่นะไม่ต้องซ้อมเลย นักเรียนบอกสบาย
มีการเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเต็มสนามโรงเรียนแบบนี้นะ
ใช่ครับเขาบอกว่าโอ๊ยทำไมต้องมาเต้นกันแบบนี้

แสดงที่จัดขึ้นมาเป็นโชว์
เพื่อสร้างความประทับใจให้กับเหล่าบรรดาคุณครู
คุณครูที่เขากำลังจะเกษียณไง
เป็นการแสดงเขาเรียกอะไรมุฒิตาจิตเหรอ

เพราะว่าโอ้โหทั้งชีวิตของคุณครูบางคนนะ

มันใจหายนะจริงนะ
วันจะได้เจอกับนักเรียนเจอกับเพื่อนครูทุกวัน

ผมไม่แน่ใจว่าเพลงนี้มันชื่อเพลงอะไรจริงมันมี

เพียงแต่ว่าเขาเอาแค่เอาไอ้ท่อนนี้มาเต้นเฉย
คุณเต้นได้ไหมคุณเต้นได้ไหม ตืดตืดตืดตืดพอพอพอพอพอ ก็พอ หนึ่งสองสาม

ไม่เหมือนโดนน้ำร้อนก็เหมือนหนอนโดนเกลือ
เล่นตัวเอง